ช่วงนี้จะให้ไปดูคลิปคลิปหนึ่งที่หลายคนเห็นแล้วโอ้โหหวาดเสียวไปตามตามกันเลยค่ะ
คือหลาย ๆ ครั้งเวลาเราขับรถบนท้องถนนเนาะ
บางทีเราก็จะเห็นนะที่เป็นเหมือนรถเหมือนรถบรรทุกเล็กๆอะค่ะ
แล้วเขาก็จะบรรทุกคนงานใช่ไหมคะเขาใส่เสื้อสีเสื้อเหมือนกัน
แล้วก็อยู่กันบนหลังรถเนี่ยเป็นสิบคนบางคันยี่สิบคนอยู่ข้างหลัง
แล้วมันไม่มีอะไรจับเลยคือนั่งอัดกันนะคะ
แล้วเนี่ยคุณผู้ชมดูรถมันเสียหลักเวียงซ้ายเวียงขวาแล้วเทลงมาอย่างเงี้ยค่ะ
ที่เห็นไหลลงมาที่พื้นเนี่ยคนทั้งนั้นเลยนะคะ
ยังดีไม่เป็นอะไรมากนะยัง วิ่งกัน คือ ทุกคนรีบวิ่งเลยอะเพราะว่าเนี่ยโอ้โหดูดิจังหวะนี้มันน่ากลัวมากเลยอะ คือเขากลัวรถจะพุ่งชนมาทับซ้ำทุกคนคือรีบวิ่งออกมาจากรถให้เร็วที่สุด

บริเวณสะพานข้ามแยกเมืองทองธานีมุ่งหน้าแจ้งวัฒนะพื้นที่จังหวัดนนทบุรี
คลิปนี้ถูกแชร์โดยเพจปากเกร็ดเรนเจอร์ที่เขาโพสต์เอาไว้นะคะ
เหตุการณ์นี้มีรายงานบอกว่ามีผู้บาดเจ็บเนี่ยหกรายด้วยกัน
กู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลชลประทานแล้วเคราะห์ดีนะ
ไม่มีรถตามมาทับซ้ำและไม่มีใครเสียชีวิตคือคนขับเขาก็พยายามแล้วอะค่ะ
ที่จะคุมรถ เออพยายามประคองว่าอย่าคว่ำอย่าคว่ำอย่า